กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เก้านาฬิกาเก้านาทีทางกรกตมีการจัดกิจกรรม
เราไปติดตามการรายงานสดค่ะ
รายงานสดมาจากลานพระราชวังดุสิตนะคะ

ในช่วงโค้งสุดท้าย
ก่อนที่จะออกเสียงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ

จัดกิจกรรมบิ๊กเดย์ขึ้นทั่วทั้งประเทศ
เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนมาออกเสียงให้มากที่สุดค่ะ

ภาพบรรยากาศที่เห็นในขณะนี้นะคะคือ
การจัดขบวนรณรงค์วันบิ๊กเดย์ประชารัฐร่วมใจ
เพื่อพัฒนาประชาธิปไตยให้ประชาชน
ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ที่จัดขึ้นโดยคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือกรกตที่ลานพระราชวังดุสิต
ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายจุดที่กรกตจัดขึ้นทั่วประเทศ
เพื่อรวมพลังระหว่างพลเมืองอาสารอดอจิตอาสา

รวมถึงชาวกรุงเทพมหานคร ห้าสิบ เขต
ร่วมกันรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
โดยตามกำหนดการนะคะงานจะเริ่มต้นในเวลาเก้านาฬิกาเก้านาที
นายสุประชัยสมเจริญประธานกรกตนะคะจะเปิดกิจกรรม
โดยการหย่อนบัตรออกเสียงประชามติลงหีบออกเสียง
ก่อนที่จะปล่อยขบวนคาราวานรณรงค์ในพื้นที่ต่างทั่วกรุงเทพมหานครค่ะ
เช่นเดียวกับกิจกรรมที่จัดขึ้นในจังหวัดต่างๆนะคะที่จะยึดเวลาเดียวกันค่ะ
เปิดกิจกรรมพร้อมกันนะคะโดยกรรมการที่เหลือค่ะประกอบด้วย
นายธีรวัตรธีรโรจน์วิทย์เข้าร่วมกิจกรรมที่จังหวัดนครราชสีมา
นายบุญส่งน้อยโสพลเข้าร่วมกิจกรรมที่จังหวัดเชียงใหม่
นายประวิทย์รัตนเพียรเข้าร่วมเข้าร่วมกิจกรรมที่จังหวัดขอนแก่น
และนายสมชัยศรีสุธิยากรเข้าร่วมกิจกรรมที่จังหวัดปัตตานีค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะประธานกกตค่ะแสดงความมั่นใจว่า
การออกเสียงประชามติครั้งนี้นะคะจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละแปดสิบตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ค่ะ
เพราะกรกตมีเครือข่ายทั้งพลเมืองอาสาลูกเสืออาสารอดอจิตอาสา
และกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยกว่า เจ็ดพันสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ตำบลทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งมีสมาชิกกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน คนค่ะที่จะลงตามหมู่บ้าน
เพื่อรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากค่ะ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ กกตคาดค่ะว่าในทั่วประเทศ
จะมีประชาชนนะคะมาร่วมรณรงค์มากกว่า สามแสน คนค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะจะเกาะติดบรรยากาศและรายงานให้ทราบอีกครั้งค่ะ
สิริญญานิมกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก จากลานพระราชวังดุสิตค่ะ